ส่วนเรื่องของตัวเลขเพราะว่าอาจารย์เห็นแว๊บ
อาจารย์ปอ อาจารย์ปอมารออยู่แล้ววันนี้มีเลขคลิกชีวิต อาจารย์ปอมาแล้วครับ

ก่อนหน้านี้เรานำเสนอว่าถ้าเราอยากทำงานเก่งโดดเด่นในเรื่องของงาน
ขึ้นอยู่กับตัวเราแต่ทีนี้อีกหนึ่งคนที่จะมาสนับสนุนคือหัวหน้างานของเรา
เจ้านายเราเจ้านายที่เคารพ

วันนี้ใครที่อยากมีเจ้านายที่ดี เก่งเป็นผู้นำที่ดีมีความสามารถ

จะต้องมีตัวเลขอะไรอยู่ในชีวิตบ้างนะคะไปติดตามจาก อาจารย์ปอ

และตอนนี้คุณผู้ชมจะได้อยู่กับอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตแล้ว

สวัสดีตอนเช้าเลขจะมาคลิกชีวิตเราตอนเช้าแบบนี้อย่างไรบ้าง
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของพลังตัวเลข
ระดับบริหารชั้นสูงขึ้นไป
ผู้ที่มีอำนาจในการบริหารงานต่างนะฮะ
แต่ว่าช่วงแรกนี้ขออนุญาตทบทวนก่อนได้ไหมอาจารย์ครับ

ได้ค่ะ เพราะว่ามีคนถามมาเยอะ เลยว่าครับ
ความสำคัญของเบอร์โทรศัพท์อยู่ที่ตัวเลขเจ็ดตัวหลัง

ซึ่งเราจะนำตัวเลขที่เราแนะนำต่างในตอนต่าง
ให้เหมาะสมไปวางในหกคู่เลขนะคะ

ตัวแรกสมมุติ ศูนย์ แปด หก อะไรอย่างนี้ตัดออกได้
เหลือเจ็ดตัวหลังคุณผู้ชมก็แบ่งเป็นหกคู่เลข

เอาล่ะวันนี้เลขสำหรับผู้มีอำนาจ

แน่นอนค่ะคนที่มีอำนาจเรามองปุ๊บ
เราจะรู้เลยว่าคนนี้มีมีอะไรพิเศษ
ดังนั้นคนคนนั้นจะต้องมีกลุ่มของตัวเลขที่มีอำนาจบารมีอยู่ในตัว

ออร่าผู้บริหารออร่าคนมีมีอะไรพิเศษ นะคะ ครับ อ่าฮะ
ด้วยตัวเลขเจ็ดแปดแปดเจ็ด ค่ะ ครับ เจ็ดแปดแปด

๘๙๙๘นะคะ

ฮะ ค่ะ ห้อยท้ายด้วย สามห้าห้าสาม ค่ะ สามห้าห้าสาม

อย่างสามชุดแรก บอกว่าเป็นเลขที่มีอำนาจบารมีค่อนข้างจะดูน่าเกรงขาม ครับอา
เนื่องจากเอาไว้ใช้สำหรับผู้บริหารที่ต้องมีลูกน้องจำนวนมาก จริงครับ
อย่างบางคนต้องบริหารลูกน้อง สามร้อย กว่าคน ครับ
กว่าคนหรือว่าตามโรงงานใหญ่
หรือคนที่จะต้องรู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่
ก็เราจะดูแล้วน่าเกรงขาม
ต้องควบคุมคนให้ได้ ใช่ค่ะและสำหรับ สาม
ดังนั้นคือไม่ถึงขั้นที่จะต้องทำให้คนยำเกรงมาก
แค่รู้สึกเกรงใจก็พอแล้ว

แล้วที่สำคัญเลขนี้มี ห้า ประกอบนะคะครับ ครับ
สำหรับตัวเลขห้าอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของธรรมาภิบาล

มีคุณธรรม ดีจังเลยฮะมีเลขอีกไหมครับ ใช่ค่ะ
มีแน่นอนค่ะ ก็ผู้บริหารที่ดีต้องมีวิสัยทัศน์ดี
มองการไกลวางแผนเก่ง ด้วยตัวเลข หนึ่งหกหกหนึ่ง นะคะ ครับ

ค่ะ หนึ่งหกหกหนึ่ง ก็เป็นเรื่องของการที่จะวาง โครงการระยะยาว ครับ อื
การดึงทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นบุคคล
หรือว่างบประมาณต่างเข้ามาประกอบในโครงการนั้น
ซึ่งจะมีการวิเคราะห์มาเป็นอย่างดีแล้วว่า
คุ้มค่าและเกิดประโยชน์อันสูงสุด
คือเป็นผู้บริหารที่ไม่ใช่แค่คุมคนอย่างเดียว
แต่คุมเรื่องความคิดคุมเรื่องแผนการต่าง
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ สำหรับเลขที่มีความสำคัญต่อไปนะคะ ก็คือ หนึ่งเก้าเก้า โอ้ดีจังฮะ ครับ ครับ
ครับหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งต่อนี้เลยนะฮะ ก็ต้อง บอกว่า ใช่เป็นเลขของภาวะผู้นำค่ะ
ผู้ที่มีเลข หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นี่จะโดดเด่นมาก

ไม่ว่าจะอยู่ในวงสังคมอะไรก็ตาม
หรืออยู่ในที่ทำงานลักษณะไหนก็ตาม

แต่ความคิดนั้นอาจจะแปลก
คนมองว่าเอ๊ะทำไมคิดไม่เหมือนใครเลย
แต่ความแปลกนี่แหละนำไปสู่ความสำเร็จ
ดีจังฮะ ค่ะ แล้วก็จะต้องมีกลุ่มของเลข
ความชาญฉลาด คิด เร็วคิดเร็วกว่าใครๆอย่างน้อยหนึ่ง step ค่ะ ความ ชาญฉลาดอ่า
ครับ สี่สี่ครับ ด้วยตัวเลข สี่สี่ และ สี่เก้าเก้าสี่ ค่ะ สี่เก้าเก้าสี่ครับ
ใช่ค่ะ นอกจากความฉลาดที่ได้รับช่างสังเกต ช่างคิดคิดเร็วกว่าคนอื่น โอ้นี่ฉลาดครับ
ยังเป็นเลขที่มีเลขเก้าประกอบเข้ามา
เป็นเรื่องของการต่างประเทศ เรื่องของการเก่งไอที และก็เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ๋อ อ๋อฮะ
ดังนั้นค่ะ อยู่ในกลุ่มของผู้บริหารแล้วคุณจะเก่งกว่าใคร ครับโอ้โห
แต่ถ้ามีครบทุกเลขนี้ดีหมดเลยนะฮะ
มีอำนาจวาสนามีคุณธรรมธรรมภิบาลวิสัยทัศน์ฉลาดก้าวไกล

เนื่องจากเลขของกลุ่มผู้บริหารก็ต้องบอกว่าครับ
เป็นเลขที่มีอำนาจบารมีบางครั้งก็อาจจะมีหลุดบ้าง
หลุดคือในเมื่อเรามีลูกน้องเยอะ
อำนาจเราก็เยอะสั่งอะไรคนก็ฟัง

ได้เลยค่ะอย่าลืมติดติดเลขห้านะคะ
เข้าไปในเบอร์โทรศัพท์เจ็ดตัวท้าย
เพราะจะทำให้คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมกับลูกน้องมากขึ้น

อยู่ตรงไหนของเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นเจ็ดตัวหลัง

เพื่อความมีคุณธรรมธรรมภิบาลของผู้บริหารด้วยนะครับ

สำหรับผู้มีอำนาจแต่อำนาจนั้นใช้อย่างถูกต้องด้วยนะครับ

แต่เห็นอาจารย์ปอบอกว่ามีหนังสือ เลขคลิกชีวิตมาให้คุณผู้ชมนะฮะ

ดังนั้นกฎกติกาอย่างไรเดี๋ยวให้สอสอของผมนะ
บอก คำถาม นะครับ ก็ต้อง แล้วแต่ความใจดีนะคะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปอด้วยครับขอบคุณครับ
ส่วนในครั้งหน้านะครับใครที่ทำธุรกิจการค้าการขาย
จะขายได้กำไรได้ดิบได้ดีอย่างไร